มาดูข่าวของนางเอกคนนี้ดีกว่านะคะน้องมินพิชยา
ก่อนหน้านี้นะคะ สี่ห้า เดือนที่ผ่านมาคลุมเคลือซะเหลือเกินนะคะ
พักหลังเนี่ยไม่มีรูปคู่กับหนุ่มคนนี้เลยนะคะหนุ่มโอ๊ตพิทักษ์ค่ะ
แคปชั่นหนึ่งบอกนะคะบอกว่าถ่ายรูปกับครอบครัว

สงสัยกันมายาวนานมากล่าสุดคุณผู้ชม

แต่มินโสดนะพี่โอ

เอาแล้วไง สด จริงเหรอ เฮ้ยแต่ว่าพี่พี่พี่ไม่รู้เรื่องพี่ไม่รู้เรื่องความจริง
รักดาราพี่พี่พูดจริงพี่ไม่ชอบแต่มันเป็นยังไงนะเรื่องเรามันเป็นยังไงนะ พูดที่แรกเลยนะ
จริงเหรอแล้วโสด โสดมานานยังครับโสดมานานยัง ยังไม่เคยให้สัมภาษณ์ที่ไหน ยัง ยังก็

เราไม่พูดเรื่องเก่าค่ะ
นี้ดีว่ะเออ เราดูดี นาน ยังนานยังตัว นั้นยังครับ ที่มาโอ้ย
หลายเดือนแล้วเกิน๔แล้วมั้ง

ช็อตสุดท้ายที่คิดช้าเนี่ยคุณผู้ชม
ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะว่าตกลงแล้วมีใครมาดามใจหรือเปล่า
แต่ที่แน่น้องมินพิชยาโสดแล้วค่ะ